แก่นตั้งแต่เมื่อคืนนี้กันหน่อยนะฮะ ค่ะคือเมื่อวานเนี้ย
ไฟรันเวย์มันเหมือนกับชำรุดมันดาบ
แล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีผู้โดยสารตกค้างเยอะเลย เออนั่น
นะคะคือก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เรามีความคืบหน้ามาแล้วนะคะ
คุณผู้ชมจากเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เนี่ยเห็นก็บอกว่า
สามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้ว แต่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าครับ
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใช่ค่ะ แก้ไขซ่อมแซมเสร็จแล้ว
คือเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่าโอ้โหไฟบนรันเวย์ของสนามบินที่ขอนแก่นเนี่ย
ก็ดับอะค่ะเพราะมันน่าจะขัดข้องอะนะคะ ก็ต้องมีการประกาศยกเลิกเที่ยวบินกันไป สาม เที่ยวบินเลยทีเดียว
แล้วก็แน่นอนว่าทางด้านของผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่นทางด้านของร้อยตรีอัธยาลาบมาก
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าทันทีที่ฝ่ายนิรภัยการบิน
แล้วก็ฝ่ายภาคพื้นเนี่ยทำการตรวจสอบพบว่าระบบไฟนำทางในทางวิ่งขึ้นเนี่ย
แล้วก็ทางลงของสนามบิน หรือว่ารันเวย์เนี่ยมันเกิดขัดข้อง
ทีนี้ช่วงค่ำค่ะทีมวิศวกรเนี่ยร่วมท่ากาศยานขอนแก่นเนี่ย
เขาก็ให้คณะทำงานมาเร่งทำการแก้ไขระบบไฟในรันเวย์ค่ะ
ที่ขัดข้องจนดำเนินการแล้วเสร็จไปทั้งระบบนะคะ
ก่อนที่จะประกาศกลับมาให้บริการกันอีกครั้งหนึ่งสนามบินเนี่ย
ตอนที่เขาซ่อมเขาก็มีการทดสอบก่อนทดสอบระบบสัญญาณไฟต่าง
แล้วก็ระบบที่ใช้ในการทำการบินจนยืนยันแน่ชัดแหละว่าอะ
เรียบร้อยแล้วก็ประสานร่วมกับหอบังคับการบินนะคะ
แล้วก็สายการบินในการกลับมาเปิดให้บริการตามปกติในเช้าวันนี้ค่ะ
นี่ที่ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้มนวยการนะ
การการท่าอากาศยานขอนแก่นก็ชี้แจง
ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วแก้ไขกันตั้งแต่เมื่อคืน
เช้านี้ก็มาตรวจดูความเรียบร้อยสายการบินในช่วงเช้าเนี่ย
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าล่าสุดนะคะ

ทางท่าอากาศยานจังหวัดขอนแก่นประกาศกลับมาทำการบินปกติ
หลังจากซ่อมแซมเรียบร้อยโดยเที่ยวบินแรก
ก็อยู่ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
แน่นอนว่าผู้โดยสารที่ตกค้างตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ทยอยกันกลับมาเดินทางอย่างปกตินั่นเองค่ะ

ก็แจ้งประชาชนที่จะเดินทางไปขอนแก่น
หรือว่าจากขอนแก่นมากรุงเทพหรือไปจังหวัดอื่นนะครับ